สาวคนนี้อุ้มลักษณะนะคะ
ช่วงนี้หายไปนานแล้วแฟนคิดถึง
ไปปฏิบัติธรรมกันมาเรียบร้อยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็มีการอัพไอจีกับประโยคเด็ด

ไม่รู้ว่าเข้าสาวกเดียวสมาคมเดียวกับเจนนี่หรือเปล่า

ว่าการเริ่มต้นมาอีกครั้งของดาราสาวสุดเซ็กซี่อุ้มลักษณะ

บางก็ว่าเธออาจจะหมายถึงชีวิตฟ้าหลังฝน
ผ่านมรสุมข่าวเช้าของแฟนหนุ่มบอลกฤษณะ
หรือจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตสาวโสดหรือเปล่า
อย่างดารารุ่นพี่เจนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองค่ะ
ที่ก็เคยโพสต์คำนี้หลังเลิกรากับอดีตสามีนะคะ
แต่หากคุณผู้ชมค่ะได้เห็นความสตรองของเธอกับคลิปออกกำลังกาย

โอ้โหอาจจะเข้าใจตรงกันค่ะ
แล้วก็ขอย้ำเลยนะคะว่าคลิปนี้ค่ะ
จงโฟกัสที่ให้ถูกจุดด้วย
แต่ดิฉันโฟกัสเตลิดคิดไปไกลแล้วนิดนึงนะคะ

กล้ามท้องคุณดูนะคะของเธอเท่านั้นนะคะ
ห้ามเพ่งเล็งไปอย่างอื่นนะจ๊ะหนุ่มๆค่ะ
ไม่รู้ว่าจะอาเกณฑ์อะไรยังไงนะคุณ
เพราะว่าตอนนี้คุณอุ้มลักษณะเขามาเล่นฟิสเน็ต
ที่เดียวกับผู้ประกาศสาวของเราเนี่ยคุณ ใบตองกับคุณมิ้นท์อรัชพรค่ะ ใช่

ว่ามีใครมาคอยรับคอยส่งหรือเปล่า
เวลาอุ้มเล่นฟิตเนสเสร็จนะคะ
นั่นแหละ นี่ไงแหล่งข่าวเราก็พยายามจะไปทุกที่นะคะ

โห เอวเหลือนิดเดียวเองอะ
นอกจากจะเห็นหุ่นที่ฟิตเปียแล้วนะคะ
หน้าตาค่ะยังสดใสอีกด้วยนะคะ
ดูเลยใบหน้าเลยเห็นไหมคะ

เพราะว่าคุณอุ้มค่ะกลับมาแล้ว

จิตใจยังฟิตแข็งแรงด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะสำหรับสาวสายสตรองทุกคน คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมาก
มายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก